เหตุการณ์หนึ่งค่ะที่จังหวัดราชบุรีอันนี้เป็นเหตุไล่ล่าระทึกกันกลางถนนเลยนะคะ
คนไล่ล่าก็คือตำรวจค่ะซึ่งพยายามจะจับกลุ่มแก๊งค้ายาเสพติดที่ถูกตำรวจเนี่ยคือล่อซื้อ
แต่ปรากฏว่าไหวตัวทันค่ะทีนี้พอไหวตัวทันก็เลยขับรถหลบหนี
เจ้าหน้าที่ก็ขับรถไล่ล่าจนในที่สุดไปรวบตัวได้กลางถนนเลยนะคะ

มือมา มือมา เฮ้ย เนี่ยค่ะวิ่งกันจนหอบเลยนะคะ
ภาพนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ขณะที่เจ้าหน้าที่ขับรถไล่ล่าแก๊งค้ายาเสพติด
แล้วคนร้ายเนี่ยขับรถเสียหลักไปเฉียวชนกับรถเจ้าหน้าที่
จากนั้นก็ทิ้งรถเลยค่ะวิ่งหลบหนี
แต่สุดท้ายไปไม่รอดนะคะถูกรวบตัวไว้ได้กลางถนนค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนสายเพชรเกษมฝั่งขาเข้าตัวเมืองจังหวัดราชบุรี
ซึ่งผู้ต้องหาคนนี้คือนายชูเกียรติหรือจอมมุมมาลา
จากการตรวจค้นภายในรถเก๋งสีขาวทะเบียนป้ายแดงนะคะ
พบยาบ้าหนึ่งหมื่นเมตรและไอซ์อีกสองร้อยกรัม
ซึ่งจากการสอบปากคำนายชูเกียรติให้การว่ายังมียาเสพติดซ่อนอยู่ในบ้านเช่าอีกหลังหนึ่งที่แขวงและเขตทวีวัฒนากรุงเทพ
ก็เลยนำตัวไปตรวจค้นค่ะ ไปที่บ้านก็พบยาบ้าซุกซ่อนอยู่ในห้องนอนอีก เก้าหมื่น เม็ดไอซ์หนึ่งถุงประมาณ หนึ่ง กิโลกรัม
เคตามีนอีกสี่ถุงน้ำหนักประมาณสี่ร้อยกรัมนะคะ นายชูเกียรติให้การว่ายาเสพติดเนี่ย
สั่งซื้อผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ นะ แล้วก็ Messenger ซื้อกับเอเย่นรายใหญ่สองรายที่อำเภอบางกรวย
จังหวัดนนทบุรีกับในเขียวอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีค่ะ
แล้วก็จะนำของกลางเนี่ยมาวางไว้ริมถนนนะ
แต่เขาบอกว่าเขาไม่เคยเจอตัวเอเย่นเลยนะคือเวลาสั่งของก็เอาของมาวางแล้วเขาก็มารับของ ค่ะ
พันตำรวจเอกสุกิจกล้องจตุศักดิ์ผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สิบสามบอกว่า
การจับกุมครั้งนี้สืบเนื่องมาจากกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ หนึ่งสามเจ็ด สวนผึ้ง
จังหวัดราชบุรีค่ะ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ปปสและตำรวจสภเขาย้อยเข้าจับกลุ่มตัวนายจักราวุธ เกตโพแก้วหรือเบนซ์ที่บ้านพักในอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรี
พร้อมของกลางยาบ้า สองพัน เม็ด ซึ่งผู้ต้องหาเนี่ยซัดทอดว่าสั่งซื้อยาบ้ามาจากนายชูเกียรติ
เจ้าหน้าที่จึงวางแผนล่อซื้อยาเนี่ยนะคะแล้วก็จับกลุ่มตัวได้เนี่ยแหละค่ะ
ทั้งนี้ก็จะเร่งสอบสวนขยายผลเพื่อไปจับตัวเอเย่นนะคะเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการค้ายาเสพติดรายนี้ต่อไปนะคะ